ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักถ้ายังโสดสนิทไม่คิดรักใคร
ก็จะพบคนดีถูกใจสมองไวปราดเปลืองดัดแปลงเก่งมีเสน่ห์
พบกันในงานรื่นเริง หากมีคู่รักคู่ครองอยู่แล้ว
ความรักค่อนข้างอบอุ่น คู่ของท่านจะช่วยสร้างฐานะให้มั่นคง
สุขภาพที่น่าเป็นห่วงก็คือระบบหลอดเลือดและโรคภูมิแพ้
นอกจากนั้นควรดูแลเรื่องการพักผ่อนอาหารการกินให้ดี
ถ้าเดินทางใกล้หรือไกลก็ตามขอให้สุขุมและใจเย็น
ไม่ควรทำอะไรเสี่ยงภัยเป็นอันขาดอาจมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัว
การเงินสถานภาพทางการเงินไม่ค่อยแน่นอน
มีรายจ่ายมากมายหลายทางท่านจะได้เงินก้อนใหญ่
ในลักษณะที่ได้มาไวและจ่ายไปโดยรวดเร็ว
การงานอาจมีปัญหาเล็กน้อยให้ท่านยุ่งยาก
กังวลใจแต่เป็นเรื่องที่แก้ไขได้การติดต่อค้าขาย
ขยายวงออกไปได้ค้าขายกับผู้มีความรู้หรือนักวิชาการ
จะได้รับความสำเร็จดี ท่านจะได้ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานใหม่
เฉลียวฉลาดเข้ามาช่วยงานแก้ปัญหาได้โดยสะดวกขึ้น
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์